ทะเลจีนใต้นะครับเพื่อเป็นการทดสอบการอ้างกรรมสิทธิ์ในทะเลจีนใต้
ซึ่งก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับรัฐบาลจีน
ที่ก็ได้ออกมาแถลงตอบโต้นะครับว่า
ความเคลื่อนไหวลักษณะนี้คุกคามความมั่นคงและเสถียรภาพของจีน
โดยนายลู่คังโฆษกระทรวงต่างประเทศของจีนแถลงนะครับว่า
เรือรบของสหรัฐอเมริกาแล่นเข้าไปในน่านน้ำโดยไม่ได้รับอนุญาตจากจีน
ถือว่าเป็นการคุกคามความมั่นคงและอธิปไตย
รวมทั้งยังเป็นการทำลายสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค
นอกจากนี้ยังแสดงความหวังว่า
จะสามารถแก้ปัญหาทะเลจีนใต้กับรัฐบาลใหม่ของฟิลิปปินส์ได้
หลังจากที่ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ
ค่อนข้างตึงเครียดตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา
จากปัญหาข้อพิพาทในทะเลจินใต้
ก่อนหน้านี้โฆษกระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้ออกแถลงการนะครับ
กำลังแล่นเรืออย่างเสรีอยู่ภายในรัศมี สิบสอง มายทะเล
ใกล้กับเกาะเทียมที่จีนสร้างขึ้น

โดยมีจุดประสงค์เพื่อทดสอบบางฝ่ายที่อ้างกรรมสิทธิ์
อย่างเกินควรในทะเลจีนใต้
นอกจากนี้ก็ยังระบุด้วยนะครับว่าการอ้างสิทธิ์ดังกล่าว

ตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล
เนื่องจากจงใจที่จะจำกัดสิทธิ์การเดินเรือ
ของสหรัฐอเมริกาและทุกประเทศที่สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้
ดังนั้นการเดินเรือรบของสหรัฐครั้งนี้
ไม่ได้แจ้งกับฝ่ายที่อ้างกรรมสิทธิ์แต่อย่างใด
ยังดำเนินไปตามกระบวนการปกติ
และตามหลักกฎหมายสากลด้วย
แล่นเรือรบของสหรัฐในครั้งนี้
ก็มีขึ้นก่อนที่นายบารักษ์โอบามา

จะได้เดินทางไปเยือนประเทศเวียดนาม
ในช่วงปลายเดือนนี้ครับ